มาเช็คคนบันเทิงดวงดีดวงเฮงกันหน่อยนะคะ

เจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่ฮายอภพรของเราค่ะ
รับทรัพย์ไปงวดนี้จุกสองแสนสองหมื่นบาท
วดที่แล้วใช้หมดหรือยังถามก่อน

พี่ฮายนะเขาโพสต์ไว้ว่าถูกเลขท้ายสองตัว
ก็คือห้าเก้าทั้งหมดร้อยสิบใบ
คูณไปคูณมาก็นี่แหละค่ะสองแสนสองหมื่นบาท
ซึ่งพี่ฮายเขาก็โพสต์ไอจีส่วนตัวนะบอกว่า

งวดนี้ไม่โบ๋เดี๋ยวกลับบ้านแล้วขอเช็คว่ามีเลขหน้าถูกอีกไหม

ส่วนคนนี้ก็ดวงดีรับทรัพย์หลักแสนเช่นกันค่ะ

เจ้าตัวโพสต์แจกแจงละเอียดยิบเลยนะคะว่า
ถูกรางวัลเลขท้ายห้าเก้าทั้งหมดสามสิบสองใบ
ถูกรางวัลสามตัวท้ายห้าเก้าห้าทั้งหมดสี่ใบ
ซึ่งพี่อุ๊บก็บอกว่าเป็นผลพวงมาจากการช่วยเหลือคนและสัตว์นะคะ
ปิดท้ายค่ะคนนี้ไม่มาไม่ได้เลยจริงมาแทบทุกงวดเลยนะคะ
สำหรับพี่เฟี้ยวฟ้าวของเราครั้งนี้รับทรัพย์ไปหกหมื่นบาท
จากรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์จำนวนสิบห้าใบนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ผ่านไอจีว่าได้โชคออกพรรษา
ซึ่งตัวเธอจะนำเงินทั้งหมดไปสร้างแม่ย่าให้เสร็จสมบูรณ์
ยังไงก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
แต่เอาจริงนะพี่อิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขาบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะเขาจะไม่ซื้อลอตเตอรี่เลย